มีหนูน้อยวัยเก้าขวบวิ่งออกมาจากบ้าน
ด้วยความตกอกตกใจเธอบอกว่าไปเจอกับแสงประหลาดเข้าครับ
ไปดูกันหน่อยไปดูซิว่าไอ้แสงที่น้องหนูเขาเห็นเนี่ยมันคืออะไร
เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ฮะอยู่ในพื้นที่บ้านหนองกุลาหมู่สิบสามตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจินบุรีบริเวณตรงนี้ว่ากันว่า
เล่าให้ฟังก่อนนะ เป็นประวัติความเป็นมาของแถวนี้ ยังไง
อุ้ยขนลุก อุ้ยยังไม่ทันจะเล่าเลย คุณนี่เซนซิทีฟ
ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นป่าช้าเก่า
คนรุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยใช้เป็นที่ฝังศพ
คุณผู้ชมไปเจอกับนายคนนี้ก่อนคนนี้ชื่อนายเก่งฮะ
เป็นพ่อของน้องแก้มยุ้ยเด็กสาววัยเก้าขวบ
ที่ไปเจอกับแสงประหลาดแล้ววิ่งมาหาพ่อพ่อหนูเจอผี
นี่แหละครับเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มวันก่อน
กลับมาบ้านเห็นลูกสาววิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่าเจอแสงไฟประหลาดมันลอยอยู่ที่บริเวณต้นกล้วยข้างกำแพงบ้าน
ตัวเขาไปดูตอนแรกตัวเขาไม่คิดว่าเป็นผีนะ
เนี่ยที่เห็นอยู่ในเนี่ยในคลิปเนี่ยที่ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าขโมยหรือเปล่า

แล้วนายเก่งยังบอกอีกว่าคืนที่ลูกสาวเห็นวันนั้นตัวเขานำไข่เน่าหลายฟองมันเสียแล้วไง

อาจจะเป็นดวงตาของสัตว์ไหมที่มันมากินไอ้ไข่เน่าที่เขาโยนทิ้งไว้หลังบ้าน
นี่ไอ้ถุงนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องของผีสางนางไม้ซะทีเดียวนะ
เขามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสัตว์ก็ได้
เพราะถ้าสายตาของสัตว์ที่หากินกลางคืนเวลามันเจอกับแสงไฟที่เป็นไฟฉาย
มันจะเห็นเป็นแวววาวขึ้นมาไง
แต่อย่างนี้ละกันครับอย่างที่ผมบอกด้วยความที่ว่าหลายคนเขามีความเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่า
มันอาจจะมีเรื่องของวิญญาณอยู่ก็เป็นไปได้
อย่างเด็กชายพีคอายุสิบสามปีเป็นพี่ชายของน้องแก้มยุ้ย
เด็กชายคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าขณะที่อยู่บ้านก่อนพ่อกลับบ้านน้องสาววิ่งมาหาตัวเขา
แล้วเขาเห็นเลยเขาคือคนแรกที่เห็นเลยว่าดวงไฟมันลอยมา
ไปลองฟังเด็กชายพีคเล่าเรื่องราวพีคนี้ให้เราได้ฟังหน่อยฮะ
ตอนเลยนะ ตอนตอนมันปลาร้าแล้ว เป็นตัว ตัว จริงเหรอเขาไปเอามา
เป็นตัวตัวเห็นยวงเห็นใยเห็นลำไส้เลยว่าอย่างนั้น
ประมาณนั้นเลยครับคุณชิสา
ลอยมาจะทำร้ายเธอนั่นคือ เมื่อสิบปีที่แล้วนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นครานี้ว่ามีแสงไฟ
ปุ๊บปั๊บลอยอยู่ข้างบ้านแบบนี้
ป้ายาวแกเชื่อกระสือแน่นอน

อะมาเรื่องของทางวิทยาศาสตร์กันหน่อย

สจานออสมาแล้ว

อาจารย์ออสนะฮะจากมเกษตรนะ
แกมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าไอ้ดวงไฟประหลาดที่เห็นเนี่ยเอาจริง
จารย์ออสแกดูบ่อยเพราะแกก็ไถดูใน เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก หรือจะเป็นไอจงไอจี

ถูกต้องฮะแล้วส่วนใหญ่อาจารย์ออสบอกแบบนี้ว่าหลายคนเชื่อว่าเป็นผีกระสือผีโพรง
แต่ถ้ามองด้วยหลักการด้วยเหตุและผลมันอาจจะเป็นหิ่งห้อยไหม
เป็นเครื่องบินไหมที่มันบินตอนกลางคืน
หรือมันอาจจะเป็นสถานีตรวจอากาศที่ส่งโคมไฟขึ้นไปเพื่อเก็บข้อมูลด้านพยากรอากาศ
มันเป็นไปได้หลายอย่างอาจารย์ออสบอกทีมันเป็นยังไงบ้างครับ
ดวงไฟประหลาดนะครับ ซึ่งเราเห็นมาค่อนข้างบ่อยนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะตัดสินไปทางผีกระสือนะครับผีโพรงหรืออะไรพวกนี้นะครับ
แต่ถ้าเรามองด้วยเหตุและผลอย่างอื่นมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
มันเป็นหิ่งห้อยได้ไหมหรือว่ามันเล็กมันเล็กเกินไปนะฮะที่จะเป็นหิ่งห้อย
มันก็เป็นอย่างอื่นได้นะครับเช่น เครื่องบินเวลาอยู่ไกลเวลาเขามีไฟกระพริบเนี่ย
เราก็มองได้เพราะมันเป็นภาพลวงตา นะครับ หรืออ่าเขาเรียกอะไร อ่าเขาเรียกสถานีตรวจอากาศ
เขาจะส่งโคมไฟขึ้นไปเพื่อ เก็บข้อมูลทางด้าน การพยากรอากาศเนี่ย
เขาก็จะติดห้อยไอ้ตัวไฟนี้นี้ด้วยนะครับ หรือเป็นโดรนได้ไหมนะครับ
โดรนก็ มีไฟกระพริบได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สรุปว่าเป็น ผีโพรงเป็นกระสือนะฮะ
มันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ วิจารณญาณนะครับ
ขอบคุณ อาจารย์ออสก่อนเลยนะครับ ใช่ไหม เออบางทีเห็นอะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งรีบไปฟันธงว่ามันคืออะไรแต่ผม เข้าใจแหละในทางความเชื่อมันก็ มีมากมายหลากหลายความคิดเห็น อืมเหมือนอาจารย์มาดึงสติเราอะเนาะ อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนมีประสบการณ์เคยเห็นเคยเจอมาก็เชื่อในแบบนั้นก็ไม่ว่าอะไรกันนะคะ
แต่ก็เอาล่ะถ้าหากเห็นแล้วว่ามันดูอันตรายแล้วก็หลบไปอยู่ในที่ปลอดภัยเข้าบ้านเข้าช่องกันดีกว่านะ
ถามผมว่าให้ผมไปพิสูจน์เนี่ย คุณทำไง?

คุณเป็นคนยืนยันมั่นใจในตัวเองเลยว่าผมจะไม่สู้กับสิ่งใดที่ผมไม่มั่นใจเลย
ผมใจถึงผมไม่อยู่โตมาถึงป่านนี้หรอกครับ

เอาตัวรอดรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง

เดี๋ยวจะโดนสักทีสักพักหนึ่งคุณเนี่ยเออ